คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านอย่านั่งเฉย

เคลียร์เคลียร์เคลียร์หู
ไปหาคัตเติ้ลบัตรไม้ปั่นหูมาปั่นก่อน

อยากให้ฟังกันชัดอยากให้ดูกันด้วยดูซิว่าเขาพูดอะไรกันครับเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นนี่นะจะเลื่อยไปหาสาวๆแล้วเขาบอกที่ สามสิบเก้า อ้าวเป็นไง เป็นไงเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทัน อะไรนะ
เมื่อกี้ยังแบบว่าเหมือนกับว่ามีอาการคืบคลานกระดึบกระดึบกระดึ

แล้วสักพักก็พูดอะไรบางอย่างทิ้งท้ายให้กับเรา ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้เป็นความเชื่ออีกแล้ว

การที่ว่ามีร่างทรงร่างทรงนะฮะ
ถูกแฝงร่างโดยองค์พญานาคาราชทั้งเจ็ด
แฝงอยู่ที่ต้นตะเคียนแฝงรากโอ๊ยอะไรงงไปหมด
ว่ากันว่ามีตะเคียนที่เป็นตะเคียนพญานาคด้วยไง
ชาวบ้านเขารวมตัวกันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนพญานาค
แล้วหนึ่งในนั้นหนึ่งในชาวบ้านที่มามีอาการแบบนี้
ถามว่าแถวนี้มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
นี่คือหมู่บ้านหนองน้ำเย็นหมู่สิบเอ็ดตำบลทุ่งควายกิน
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง

แล้วมีรูปปงรูปปั้นอะไรเพียบเลย
เขาว่ากันว่าที่นี่เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้ว
ทำไมไม่เคยเป็นข่าวกับทางไทยรัฐทีวีเลย
เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ต้องดังแล้ว
ไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปเลยฮะ
แล้วก็เก็บภาพนี้มาเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
ใครที่มีความเชื่อเรื่องของพญานาคก็ดูกันไป

ดูแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกอย่างที่เราได้ขึ้นข้อความเอาไว้ว่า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
แต่อย่างนี้ใช้วิจารณญาณอย่างเดียวไม่พอ

ตรงแป้งเนี่ยไงโรยไปเลยแล้วก็ถูถูถูไถไถ

แล้วเขาก็พิจารณาว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
แต่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ขอให้เป็นอย่างเดียว
เป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ถูก

คุณก็ต้องดูดูถ่ายเท่าสดกับทางไทยรัฐทีวีกันด้วยนะครับ
เตรียมลุ้นกันดีกว่าว่าจะโชคดีหรือเปล่า
แต่มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล อย่างที่บอกไปเนาะเนอะ